คราวนี้มาดูเรื่องของพระรูปอื่นกันบ้าง
พระรูปอื่นก่อนหน้านี้นำเสนอข่าวที่จังหวัดชนบุรี
มีพระลงไม้ลงมือกัน
และหนึ่งในพระที่ลงไม้ลงมือกันเนี่ย
เป็นพระที่อายุค่อนข้างมากแล้ว

แต่ว่าความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้นะคะมรณภาพแล้วค่ะ
ซึ่งตำรวจก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองคนเพิ่มเติม
สำหรับคนที่ทำร้ายร่างกายนะคะ
เหตุการณ์ความคืบหน้าพระร่วมกับคาราวาส
รุมทำร้ายพระสูงวัยได้รับบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดค่ะพระรูปนี้นะคะ มรณภาพลงแล้ว
ก็คือกรณีครูก็คือกรณีที่พระครูประหลัดภัยทูลประเสริฐพันธ์
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรัญญิกาวาส

และนายสวรัฐหาดแก้วลูกจ้างชั่วคราวเทศบาลเมืองบ้านสวน
ส่วนผู้ที่ถูกทำร้ายร่างกายและมรณภาพไปแล้ว
คือพระวรพฤษเจริญศุกร์อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
พันธุ์ตำรวจเอกสมโชคตาผลผู้กำกับการสพเมืองชนบุรี
บอกว่าสั่งการให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมค่ะ
กับพระครูประหลัดภัยทูลและนายสวรัตน์
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสและถึงแก่ความตาย
และเพิ่มวงเงินประกันตัวเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
และจะได้ทำหนังสือแจ้งไปยังสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดชนบุรี
เพื่อรายงานเจ้าคณะอำเภอให้ดำเนินการต่อไปนะคะ
ไปในช่วงเกิดเหตุของการทำร้ายร่างกาย
มีพระอีกหลายรูปเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือค่ะ

มันก็เป็นการที่ว่าทำข้างเดียวอะ
ล้มลงไปก็ยังมีการเตะซ้ำ
จับคอมาตีเข่าเตะซ้ำ

อยู่ในอยู่ในเหตุการณ์แต่เข้าไปไม่ได้เพราะว่า

เห็นแต่ทำอะไรไม่ได้ไม่ได้เห็นองค์เดียวเห็นหลายองค์
ด้านพระครูประหลัดภัยทูลเดินทางไปที่สพเมืองชนบุรี
ไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมและเพิ่มหลักทรัพย์ประกันตัวออกไป
หากตัดสินออกมาอย่างไรพร้อมยอมรับค่ะ

คาราวาสที่ร่วมก่อเหตุนี้ด้วย
ก็คือนายสวรัตน์นี่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจริง